จากฟุตบอลนะครับไปดูกันที่การแข่งขันกอล์ฟกันบ้าง
ทำให้เธอนั้นทำคะแนนครับขยับอันดับแล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับที่สอง
โปรสาวไทยมือสองของโลกคนปัจจุบันครับ
ที่ประเทศแคนาดาด้วยสกอร์ ยี่สิบสาม อันเดอร์
ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของการแข่งขันเท่ากับทางด้านเรียวโซยอน
จากเกาหลีใต้ที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่ และกลายเป็นแชมป์รายการที่ ห้า ของปีนี้นะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าทายอันดับที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่าเธอนั้นมีคะแนนเพิ่มเป็น สี่ร้อยแปดสิบจุดหนึ่งสอง คะแนน
ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบสามล้านบาทครับ

คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ แปดสิบสอง ล้านบาทครับ